ทีนี้เรื่องของการคมนาคมขนส่งมาดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าไปสำรวจตอนนี้เรื่องของบขศเรื่องของเครื่องบิน
กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะคะแต่ที่น่าเป็นห่วงเนี่ยก็คือระบบรางรถไฟ
ใครที่จะเดินทางขาล่องขาขึ้นสายใต้เนี่ยนะคะท่านตรวจสอบเรื่องของรถไฟให้ดีด้วยนะคะ
เพราะว่าต้นสายกับปลายสายไม่สามารถที่จะเดินทางแบบต้นสายปลายสายได้นะ

คือบางช่วงต้องขนถ่ายผู้โดยสารด้วยรถยนต์ไปยังปลายสายค่ะ
เรื่องนี้เปิดเผยโดยนายวราวุฒิมาลารักษาการผู้ว่าผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะที่สถานีวังอำเภอทุ่งสง
ตอนนี้น้ำยังคงท่วมสูงนะคะแล้วก็ท่วมทางรถไฟระหว่างสถานีโคคราม
นครศรีธรรมราชก็เลยทำให้ขบวนรถเนี่ยไม่สามารถที่จะแล่นผ่านไปได้
รฟทจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนต้นทางปลายทางของรถไฟสายใต้
จำนวนทั้งสิ้น สิบสอง ขบวนด้วยกันนะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์
แล้วก็ความปลอดภัยของประชาชนอันนี้รฟทบอกว่าคำนึงถึงเป็นหลักเลยนะ
เรื่องของความปลอดภัยของประชาชน โดยให้เดินรถถึงแค่สถานีชุมทางทุ่งสง
แล้วก็จะขนย้ายผู้โดยสารทางรถยนต์ไปยังสถานีปลายทางต่อไป
คุณผู้ชมมาดูข้อมูลกันหน่อยนะคะว่าขบวนไหนอย่างไรสายไหนกันบ้าง
ที่จะต้องมีการขนย้ายผู้โดยสารโดยรถยนต์ระหว่างทางเนี่ยนะคะ
สายแรกคือกันตังขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสาม กรุงเทพตรัง
เดินทางถึงปลายทางสถานีชุมทางทุ่งสงศ์นะคะ
เพื่อขนถ่ายผู้โดยสารต่อทางรถยนต์ไปยังปลายทาง
ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งหกเจ็ด กรุงเทพกันตังค่ะ เดินทางถึงปลายทาง สถานีชุมทางทุ่งสง
หลังจากนั้นก็จะขนถ่ายผู้โดยสารต่อทางรถยนต์ไปยังสถานีปลายทางนะคะ
ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสี่ ตรังกรุงเทพ ขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์จากสถานีตรัง
สถานีห้วยยอดมาต่อขบวนรถออกต้นทางที่สถานีชุมทางทุ่งสงค่ะ
ขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกแปดกันตรังกรุงเทพนะคะ
ขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์จากสถานีกันตรัง สถานีตรัง สถานีห้วยยอด
มาต่อขบวนรถออกต้นทางที่สถานีชุมทางทุ่งสงศ์ค่ะ
อันนี้คือสายแรกกันตังนะคะ
มาดูสายที่สองกันหน่อยนะคะนครศรีธรรมราชก็มีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะคะ
ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดสาม กรุงเทพนครศรีธรรมราช เดินทางถึงปลายทางสถานีชุมทางทุ่งสง
หลังจากนั้นก็จะขนถ่ายผู้โดยสารต่อทางรถยนต์ไปยังสถานีปลายทาง
ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราช ถึงปลายทางที่สถานีชุมทางทุ่งสง
หลังจากนั้นก็จะมีการขนถ่ายผู้โดยสารต่อทางรถยนต์ไปทางสถานีปลายทาง
ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดสี่ นครศรีธรรมราชกรุงเทพออกต้นทางที่สถานีชุมทางทุ่งสง
ขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์จากสถานีนครศรีธรรมราช มาต่อขบวนรถออกต้นทางที่สถานีชุมทางทุ่งสงค่ะ
ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบหก นครศรีธรรมราชกรุงเทพ คือออกจากต้นทางเนี่ยที่สถานีชุมทางทุ่งสง
หลังจากนั้นก็จะมีการขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์เนี่ยนะคะที่สถานีนครศรีธรรมราช
แล้วก็มาต่อขบวนรถ ที่ต้นทางคือสถานีชุมทางทุ่งสงศ์
ขบวนรถท้องถิ่น สี่ห้าหนึ่ง นครศรีธรรมราชสุไหงโกลก ออกต้นทางที่สถานีชุมทางเขาชุมทอง
ขบวนรถท้องถิ่น สี่ห้าห้า นครศรีธรรมราชยะลา ออกต้นทางสถานีชุมทางเขาชุมทอง
คุณผู้ชมนี่ก็เป็นทั้งหมดของขบวนรถไฟที่มีการปรับเปลี่ยนเส้นทางนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีตัวโดยสารในเส้นทางดังกล่าว
แต่ไม่ประสงค์จะเดินทางคุณผู้ชมทำยังไงได้บ้าง
หรือถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลข้อสงสัยที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ
ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่
บริการลูกค้าสัมพันธ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย